พนักงานกวาดขยะของเทศบาลเมืองชนบุรีถูกหนุ่มซิ่งรถเก๋งชนจนเสียชีวิตนะครับ
หลังจากเกิดเหตุชายคนนี้ยังขับรถหนีไปไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ก่อนถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวไว้ได้

ครอบครัวของนายสำรานกลิ่นแก้วพนักงานกวาดขยะเทศบาลเมืองชลบุรี
ร้องไห้กอดศพของนายสำรานด้วยความเสียใจ

ขณะกำลังช่วยภรรยาทำงานกวาดขยะบนถนน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านขายรถมือสอง
ริมถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าเมืองชนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสามของวันนี้
ส่วนคนขับรถเก๋งผู้ก่อเหตุถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้

ซึ่งหลังเกิดเหตุเขาได้ขับรถหนีจากจุดเกิดเหตุไปกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
โดยอ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเร็วมาก
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองนั้นได้ขับรถชนคนตาย
นายอภินันกระแสชนคนขับรถเก่งอ้างว่า
ตนเองนั้นได้กลับจากงานเลี้ยงส่งที่เพื่อนร่วมงานจัดให้
พร้อมปฏิเสธว่าตนเองนั้นไม่ได้ดื่ม
เพราะรู้ตัวอยู่แล้วว่าต้องขับรถกลับบ้าน

มีรถกระบะชะลอรถอย่างกระทันหันในเลนขวา
ทำให้เขาต้องเบี่ยงรถออกทางด้านซ้าย

ก่อนจะรู้ภายหลังว่าขับรถชนคนตาย
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหานายอภินันท์
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และผลตรวจไม่พบแอลกอฮอล์ในเลือด
ผมมองไม่เห็นจริงครับว่าข้างหน้ามีอะไร
คือคาดว่าชนแค่ฟุตบาทเฉยครับ

ไป ผมจะออกจากงานแล้วพอดีที่บริษัทเขาเลี้ยงส่งผมเองแต่
ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากให้ ไม่ตั้งใจใดทั้งสิ้นเลยครับ

ส่วนภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าความรู้สึกทั้งน้ำตา

และสามีนั้นเป็นพนักงานเก็บขยะ
โดยสามีของเธอทำงานกะกลางคืนเริ่มสี่ทุ่มถึงตีสี่
โดยหลังจากเลิกงานแล้วก็จะมาช่วยเธอเป็นประจำ
เนื่องจากเธอมีโรคประจำตัวอยู่หลายโรค

เพราะสามีรับผิดชอบหาเงินส่งลูกส่งหลานเรียน
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัว

ทำใจลำบากเลยอะคือคนเราคุยกันอยู่ดีดีแล้วทำไมตูมเดียวอะ
คือแค่แค่กวาดอะหันหลังให้กันเฉย พอชนแล้วก็ไปเลย
มาปอเข้ามาช่วยอีกทีนึงเขาเขานี่ได้
เขาแชร์เขาอะไรถึงกันแล้วทีนี้มีเพื่อนเขาหามาบอก

ป้าไม่ติดใจอะไรนะติดใจที่คำว่าหมาเนี่ย คนเดิน
คนเดินกวาดแล้วใส่เสื้อสะท้อนแสง
เห็นคนกวาดถนนต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ
ทั้งนี้เธอยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เสียใจมากที่ผู้ก่อเหตุชนและหลบหนีไป

ว่าจะทุกข์ขนาดไหนที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัว
นฤทธิ์ บุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน